อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าไม่ได้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ผู้ประกอบการเรื่องของรถรีเฟอร์
หรือว่ารถพยาบาลที่จะส่งต่อผู้ป่วยต้องดูกันให้ดีเลย
กรณีพยาบาลปลอมค่ะเป็นสาวประเภทสอง
แต่ว่าแต่งชุดพยาบาลนะอ้างตัวเป็นพยาบาลวิชาชีพ
แล้วก็ไปรับเนี่ยรับจ้างเป็นพยาบาลในการขึ้นรถรีเฟอร์
ส่งผู้ป่วยไปตามโรงพยาบาลหรือว่าส่งผู้ป่วยกลับบ้านต่างๆนานานี่แหละ
เพราะว่าการปฏิบัติของเขาเนี่ยไม่มีความเป็นพยาบาลอยู่ในนั้นเลย
ภาพจากโลกโซเชียลนะคะเขาก็แชร์เรื่องเตือนภัยนี้เกี่ยวกับพยาบาลปลอม
ชื่อก็คือนายดลยรัฐกัลยาสุพัฒน์
คนนี้อ้างตัวเป็นพยาบาลวิชาชีพ
เจ้าของเรื่องคือนายธนากรคงคาเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุจ้างให้นายดนยรัฐคนนี้ที่เป็นสาวประเภทสอง
มาทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยระหว่างเคลื่อนย้ายไปจังหวัดชายภูมิ
เพราะได้รับข้อมูลมาปากต่อปากว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพ
ทีนี้ระหว่างเคลื่อนย้ายค่ะเขาสังเกตเห็นพฤติกรรมของพยาบาลสาวสองคนนี้
แตกต่างจากพยาบาลวิชาชีพคนอื่นมากเลยการใช้เครื่องมือภายในรถพยาบาลก็ดี
การดูแลผู้ป่วยก็ดีคือดูแล้วเนี่ยเหมือนไม่ใช่พยาบาลเลยอะ
เลยตัดสินใจเข้าตรวจสอบกับสภาการพยาบาลส่งชื่อไปให้ตรวจสอบเลยว่ามีไหม
พยาบาลชื่อนี้เนี่ย ได้รับคำตอบมาว่านายดลยรัตน์คนนี้ไม่ได้เป็นพยาบาลวิชาชีพ
ตามโปรไฟล์ที่กล่าวอ้างค่ะ ล่าสุดทางสภาการพยาบาลเข้าแจ้งความที่สภ.นนทบุรีแล้วนะคะ
และตัวนายธนากรเองก็แจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสมุทรสาครด้วยเช่นเดียวกัน
ทีนี้ มีผู้เสียหายจากเรื่องนี้ด้วยนายธินกรงามสมบัติวัยสี่สิบปี
เขาพาพ่อที่ป่วยเป็นเนื้องอกในสมองเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
คุณหมอวินิจฉัยว่ารักษาพ่อไม่หาย โรคที่พ่อเป็นไม่มีทางรักษาให้หายได้
เขาเลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นพาพ่อกลับบ้านเกิดที่ชายภูมิก็แล้วกัน
ติดต่อรถพยาบาลขนส่งผู้ป่วยจากทางโรงพยาบาลนี่แหละ
และมีนายดนยรัฐคนนี้เป็นพยาบาลประจำรถ
ระหว่างเดินทางเขาก็ขึ้นรถไปด้วยนะ
เขาสังเกตเห็นว่านายดนยรัฐไม่ได้ดูแลพ่อของเขาอย่างสุดความสามารถ
คือนั่งหลับตลอดทางอะคุณมากับผู้ป่วยที่เป็นเนื้องอกในสมองนะ

จังหวะจอดพักรถเนี่ยลูกชายสังเกตเห็นว่าเครื่องมือวัดออกซิเจนในกระแสเลือดมันไม่แสดงผลชีพจร
ซึ่งปกติแล้วพยาบาลมืออาชีพเขาจะคอยเช็คตลอดเวลาน้ำเกลือเป็นยังไง
ออกซิเจนเป็นยังไงชีพจรเป็นยังไง
ไม่ปล่อยให้อุปกรณ์ดับขณะที่มีผู้ป่วยวิกฤตอยู่ในรถ
แต่คนนี้นั่งหลับค่ะไม่เช็คอุปกรณ์ค่ะ
และต่อมาชีพจรของคุณพ่อเขาเนี่ยมันเต้นอ่อนลงเรื่อยแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
นายธินกรบอกว่าเขาเสียความรู้สึกมากนะ
เขาคิดว่าถ้าพยาบาลตั้งใจดูแลพ่อเขามากกว่านี้อีกสักนิดนึงขออีกนิดนึงเนี่ย
พ่อเขาอาจจะได้กลับไปเสียชีวิตที่บ้านที่บ้านเกิดไม่ใช่มาตายกลางทางแบบนี้
แล้วยิ่งพอมารู้ว่าเป็นพยาบาลปลอมเขายิ่งเสียใจเลยนะคะ
ตอนนี้แจ้งความที่สพสำรงเหนือเรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่เสียความรู้สึกก็คือว่าผมเสียเงินจ้างรถพยาบาลจ้างพยาบาล
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ดูแลเต็มที่
อย่างน้อยเขาก็น่าจะรายงานน่าจะแจ้งผลแจ้งความคืบหน้า
แจ้งสเตตัสอะไรของพ่อผมมา มาเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเขาดูแลดีกว่านี้พ่ออาจจะเสียที่บ้าน
ธินกรก็บอกนะคะว่าหลังจากที่แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ที่สถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการแล้วเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็แนะนำให้ทางผู้เสียหายกลับไปติดต่อกับโรงพยาบาล
ที่เป็นคนติดต่อรถรับส่งผู้ป่วยคันนี้ด้วย
ถึงจะมีการดำเนินการตามข้อกฎหมายต่อไปได้
คือโรงพยาบาลเองก็ต้องตรวจสอบด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยยังตามตัวไม่เจอนะคะ
เพราะเขาบอกว่าออกจากพื้นที่สมุทรสาครไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปแอบอ้างว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพ

อันนี้ต้องตรวจสอบกันให้ดีเราก็เมื่อสักครู่นี้เห็นรูปเห็นหน้ากันชัดเจนแล้วเหมือนกันนะคะ
ส่วนตัวนะยังไม่เคยเห็นสาวประเภทสองใส่ชุดพยาบาลนะ
ยังไม่เคยเห็น นะคะ อัน นี้หมวกเขามีแถบเป็นพยาบาล
อันนี้คือใส่กระโปรงเป็นพยาบาลเลยซึ่งถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
ยังไม่มีการอนุญาตให้สาวประเภทสองใส่ชุดพยาบาลที่เป็นกระโปรงได้

เอาจริงชาวบ้านเราไม่ทราบหรอกว่าใครเป็นพยาบาลจริงพยาบาลปลอมอะนะ
ก็มากับรถเราก็ต้องไว้ใจถูกไหม
โรงพยาบาลต้องตรวจสอบมากกว่านี้เพราะว่าอันนี้มันก็เสื่อมเสียไปที่โรงพยาบาลด้วย
ถึงบริษัทที่รับรีเฟอร์รถด้วยคือทั้งหมดเลย
อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นความสูญเสียของชีวิต